กรณีนี้ยังไม่ได้สรุปด้วยนะคะว่าเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนหรือเปล่า
ฉีดกลับบ้านมาเนี่ยประมาณสองวันค่ะก็บ่นกับคนในครอบครัวแล้วค่ะ
บอกว่ามีอาการมีไข้แล้วก็เจ็บหน้าอกและจู่เสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะได้รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่ง
ในซอยจรรย์สนิทวงสามค่ะบางกอกใหญ่

ในบ้านพบผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายนอนอยู่บนที่นอนภายในบ้าน
ทราบชื่อว่านายมนตรีศรีวิเศษอายุ สามสิบห้า ปีเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
จากการสอบถามแม่ยายของผู้ตายนะคะชื่อว่านางพิมนิพาไพศาลเวชกรรมค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าลูกเขยไปฉีดแอสตราเซเนกาเข็มที่สองกับทางบริษัท
วันพระฤหัสสบดีที่ผ่านมาค่ะ
พอกลับมาถึงบ้านบ่นว่าเป็นไข้แล้วก็เจ็บหน้าอกขอนอนพักนะ
และวันสุดท้ายก็คือนอนพักไปแล้วไม่ตื่นขึ้นมาก็คือเสียชีวิตนะคะฟังเสียงแม่ยายค่ะ ฉีดแอสตรามาสองเข็มเข็มที่สองเมื่อวันพฤหัส อ๋อเพิ่งไปฉีดมาเมื่อ วัน พฤหัสเหรอครับ วัน พฤหัสค่ะกลับมาแล้วก็บ่นเจ็บหน้าอก วันพฤหัสนี่วันวันเสาร์ แสดงว่าสองวันเอง คนตายนี่ อายุประมาณเท่าไหร่ครับ อ๋อเขาไปสามสิบ หกค่ะ
ฉีดที่ไหนเอ่ย ไปฉีดที่ไหนมาครับแม่ แต่คือรู้ว่าเขาไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองมาใช่ไหมครับ ยังไม่ทราบเลยค่ะยังไม่

พอกลับมาเขาบ่นเลยว่าเขาเจ็บหน้าอก แล้วก็เป็นไข้
ก่อนหน้าเขามีโรคประจำตัวอะไรไหมแม่ไม่มีนะ คนไม่กินเหล้าไม่อะไรทั้งสิ้น
สำหรับรายนี้ค่ะเจ้าหน้าที่นำร่างไปชนสูตรเบื้องต้นที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
ก่อนให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ทีนี้ก็ต้องมาดูนะคะว่าผลชนสูตรเสียชีวิตจากอะไรนะคะ
รายนี้ แข็งแรงปกติเลยใช่ไหมแม่